ส่วนที่พัทธลุงค่ะเหตุการณ์รักไม่สมหวัง
ก็มักจะจบด้วยความสูญเสียอีกแล้วนะคะ

เขารู้สึกว่าแฟนที่คบหากันมาสามปีเนี่ย
นอกใจปันใจให้ชายอื่น
ตัดสินใจใช้ปืนนะคะยิงแฟนสาวจนเสียชีวิต
แล้วก็ยิงตัวตายตามด้วย
เนี่ยค่ะนี่เป็นรถกระบะของผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็คือนายแจ้วทอนทวีอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในตำบลเกาะเต่า
คนนี้เนี่ยเขาใช้ปืนเก้ามอมอ
ยิงเข้าที่หัวของตัวเอง
อาการสาหัสจนกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุง
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเอาปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละค่ะ
ไปยิงนางพิยพรไข่เกิดวัยสามสิบเก้าปี
ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนดินแดง

ยิงเข้าไปที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ใบหน้าอีกหนึ่งนัด
โดยผู้หญิงยังอยู่ในรถอยู่เลย

กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลควนขนุน
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ

มีจดหมายลาตายเขียนเอาไว้
บอกขอโทษครอบครัวที่ลงมือก่อเหตุแบบนี้

หลังจากคบหากันมานานถึงสามปีค่ะ
นางปียพรสงกลับเจ้าของร้านขายของชำ
ใกล้จุดเกิดเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
เห็นรถสองคันนี้ขับตามกันมาจอดหน้าร้าน
จากนั้นฝ่ายชายลงไปเคาะกระจกรถฝ่ายหญิง
แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมเปิดค่ะ
เท่านั้นแหละฝ่ายชายชักปืนออกมา

จากนั้นเดินกลับไปที่รถแล้วยิงตัวเองตาม
นางเพ็ญศรีดวงจันทร์ผู้อำนวยการกองการศึกษา

นางพิยพรเนี่ยนะคะเป็นคนนิสัยดีนะ
แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานด้วย

นางเพียพรก็เคยเปลยเหมือนกันว่า

ทางเทศบาลก็เลยย้ายให้มาทำงานที่กองการศึกษา

สุดท้ายแล้วจะเกิดเหตุสลดแบบนี้ขึ้น
คุยฟังเรื่องยังไงคะ ก็ก็เนี่ยค่ะเรื่องเรื่องของแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเขามาติดพัน
ก็รู้มาว่านางพิยพรคนนี้คือก่อนหน้านี้

นั้นก็เลยพยายามตีตัวจะออกห่างเพราะ
ให้เกิดปัญหานายเจ้าก็เลยเข้าใจผิดคิดว่ามีคนอื่นเลยลงมือเกาะเหตุแบบนี้ขึ้น
แล้วก็ล่าสุดนายแจ้วที่ยิงศีรษะตัวเอง